งานอะไรกันเนี่ยนี่ค่ะ คือยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีเซิร์งมีอะไรด้วยนะคะพรรคเพื่อ ครับ
ไทยจัดงานเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคอีสานทั้งในระบบเขตและบัญชี
เสิร์งกันนะคะแบบนี้ค่ะก็คือเหมือนกับชื่นมื้นสดใส
เพื่อไทยรวมพลบันไดทางเข้าที่ทำการพักเลย
เปิดหมอลำแล้วเสิร์งกันเลยนะคะหลายคนบอกว่าเหมือนเปิดตัวนางงาม
เดินลงบันไดคือเสิร์งก่อนแล้วเดินลงบันไดด้วยรอยยิ้ม
แล้วโบกไม้โบกมือแบบนี้ คุณพินทองทาชินวัฒน์ค่ะ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะ บอกว่าหลังจากนี้คงจะต้องทำงานหนัก
เดินเข้าหาประชาชนสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
เพื่อบอกกับประชาชนว่าพักเพื่อไทยพร้อมแล้ว
ที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะรวมเสริงกับว่าที่ผู้สมัครค่ะ

ใจนะคะให้ว่า เราพรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วค่ะ ที่จะดูแลพี่น้องต่อไป
วันนี้อิ๊งขอส่งกำลังใจนะคะให้ว่าที่ผู้สมัครทุกคน
มีแรงมีกำลังใจในการทำงานมีความหวัง
แล้วขอให้เราได้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับ

นี่คุณ อุ้งอิงอาจจะเซิ้งแบบเขินๆนิด นึง ใช่ ครับเขินๆหน่อยครับผม เอ่อขอเสี

ส่วนท่าทีของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
วันนี้ท่านนายกคุยกับนักข่าวว่าวันนี้อากาศดีฟ้าสดใส

เดี๋ยวลองฟังเสียงนายกหน่อยมีหลายคำถาม

มื่อวานก็ฝนตกหนักงั้นนายกไปงานศพอืมก็มีเรื่องพูดกันเยอะนะผมก็มีเรื่องคิดไว้เยอะเหมือนกัน

ไหนท่านนายกบอกมีหลายเรื่องเนาะมีหลายเรื่องเยอะอาจจะท่านบอกแค่นี้ก่อนเลย
คือหลายคำถามท่านก็ไม่อยากตอบสื่อ
ว่าลำดับสอสอขยับขึ้นใช่ไหม

ไม่ได้ตอบอะไรค่ะ นะฮะ